การทำโครงหมวกทรงประพาสช่างจะเริ่มต้นด้วยการนำหุ่นหรือต้นแบบมาขึ้นโครง
การขึ้นโครงก็คือการนำกระดาษมาปิดด้านนอกเพื่อให้ได้รูปทรงหมวกสำหรับการสวม
ซึ่งช่างจะทำให้ได้ตามขนาดของผู้สวม
เมื่อปิดกระดาษและทิ้งให้แห้งแล้ว
จึงจะเริ่มต้นกรุโครงหมวกทับด้วยผ้าสักกระหลาด
ซึ่งช่างนิยมกรุด้วยผ้าสักกระหลาดสีดำ
เพราะเมื่อนำหมวกทรงประพาสไปปักตกแต่งลวดลาย
ก็จะเห็นเด่นชัดสวยงาม
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน